และปิดท้ายกันนะครับกับข่าวกีฬาที่น่าสนใจนะครับในรอบโลก
เฉพาะการแข่งขันในบ้านเราก็มีมาฝากกับเทนนิสครับ เป็น
จังหวัดประจวบคีรีขันพิธีเปิดมีการแสดงนะครับ
นาตมวยไทยแล้วก็กลองฉลองชัยจากนั้นก็มีการ มอบดอกไม้
แล้วก็ของที่ระลึกนะครับให้กับนักเทนนิสชื่อดังที่มาร่วม
ทั่วโลกเข้าร่วมแข่งขันจุดสตาร์ทแล้วก็เส้นชัยในอยู่ที่ฟาร์มวรนาถเขาใหญ่นะครับอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาไฮไลท์ในระยะทางหนึ่งร้อยกิโลเมตรครับเป็นนักวิ่งปอดเหล็กของไทยก็คือจันทรบูรณ์นะครับเกรียงชัยไพรพนาคว้าแชมป์ไปครองด้วยเวลาเก้าชั่วโมงห้าสิบห้านาทีครับ